เนี่ยเป็นถนนที่เขาขูดหน้าเอาไว้เพื่อที่จะทำใหม่
ถนนแบบนี้เนี่ยเป็นความอันตรายอย่างหนึ่งนะคะมันสามารถที่จะปัดถลายได้ง่ายเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเหมือนกับรถที่ซิ่งมาด้วยความเร็วคันนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพในภาพยนตร์นะนี่เรื่องจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
กระบะคันนี้ค่ะขับมาเร็วแล้วเบรกแบบทันควันนะคะ
คือควันก็พวยพุ่งเลยนะคะหมุนเคว้งไปตกข้างทาง
เนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นเลยฝุ่นเนี่ย
มันพุ่งไปหมดเลยนะคะประตูฝั่งคนขับยุบนะคะยางรถก็หลุดออกจากล้อฝั่งซ้าย
แต่ต้องบอกว่าโชคดีคนขับไม่เป็นอะไรนะคะเนี่ยค่ะที่ทางหลวงหมายเลขสองสามสามสาม
ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะดูความเร็วรถนะคะเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าคือเขาตอนนั้นอยู่หน้าบ้านกับลูกสาว
แล้วได้ยินเสียงรถเบรกดังมากเลยค่ะหันไปดูก็เห็นว่ารถคันขาวเนี่ยเบรกมาแต่ไกลเลยค่ะ
แล้วเสียหลักตกข้างทางฝุ่นฟุ้งกระจายชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจวิ่งมาดูเสียงดังมาก
เพราะว่ารถเนี่ยมาแล้วมาพลิกตะแคงเหมือนในหนังแล้วคุณผู้ชมดูดูสภาพถนน
ถนนแบบนี้เวลาเราขับไปเราอาจจะเจอในบางเส้นนะคะที่เขากำลังจะทำกำลังจะซ่อม
แล้วแล้วผิวถนนเนี่ยมันเหมือนกับมันถูกขูดหน้าออกเพื่อที่จะราดยางหรืออะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าถนนลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีความอันตรายนะคะ
นายธนกรนะคะซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้เนี่ยนะคะบอกว่าเขามาจากอำเภอศรีขอรภูมิ
จะไปอำเภอจอมพระตอนนั้นเร่งเครื่องขับแซงปาดหน้ารถคันหน้า
แต่มันสะบัดเอารถไม่อยู่ก็เลยปล่อยให้มันพุ่งตกข้างทาง
โชคดีค่ะที่ตัวเองไม่เป็นอะไรมากนะคะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะเราไปดูสภาพถนน
อย่างที่เราบอกว่ามันมีการถูกขุดพื้นผิวเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ
ก็อยากจะฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปดูกันนิดนึง

เวลาเราเจอถนนในลักษณะแบบนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ